หญิงวัย ยี่สิบสอง เพิ่งมาคบกับผู้ชายอายุ สี่สิบ

แล้วปมบอกว่าตอนแรกเป็นเรื่องหึงหวง
แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องฟังข่าวนี้ให้ดี
เพราะว่าเห็นว่าล่าสุดตำรวจบอกว่าไม่ได้โดนยิงเจ็ดนัด
แล้วก็ไม่ได้มาจากเรื่องหึงหวงด้วย

แล้วก็เขียนคำบรรยายว่าสู้นะน้องหายไว
ลูกกับแม่รออยู่รีบกลับบ้านนะ
ใจเองมันสู้โดนเจ็ดนัดเองยังเอาชีวิตรอดมาได้
คือหลายคนเห็นแล้วก็บอกโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
นักข่าวของเรานะไปตรวจสอบดู
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวน้อยค่ะอายุยี่สิบสองปี
โดนแฟนเขาคือในกวางอายุสี่สิบสองปี
เป็นแฟนใหม่คบกันได้สองเดือนเอง
มาทำร้ายร่างกายก่อนจะโดนยิงเนี่ยโดนเอากันไกลแทงก่อน

แล้วแม่ของผู้หญิงเนี่ยนะคะ

ฝ่ายผู้ชายอะพยายามฆ่าแน่นอนเลยเนี่ย
ทำให้ลูกฉันตายใช่ไหมยิงใส่ลูกฉัน
แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่ทะเลาะกัน

นี่หลังจากที่มันยิงลูกฉันแล้วนะ

แต่ก็ไม่เห็นคุยเรื่องเงินเยียวยาอะไรเลย
น้องต้องโดนยิงถึงเจ็ดนัดนะคะคุณแม่

ถ้านักข่าวคุยกับแม่
แล้วแม่บอกว่าโดนยิงเจ็ดนัดมีแผลอยู่

ไปถามผู้กำกับสพเมืองราชบุรีค่ะ

ไม่ได้โดนยิงเจ็ดนัด
มีแผลโดนยิงน่ะสองนัด

ตำรวจดำเนินคดีแจ้งข้อหาไปเรียบร้อย

อีกคำถามหนึ่งคุณตำรวจ

รบอกกูอย่างนั้นล่ะเขาว่ามาเอาใครแล้วใครว่าไปเราโท คือมันแต่งเป็นข่าวเรื่องเรื่องดูนั่นแหละ ก็สองนัดก็ที่โดนโดนที่ที่ไหนนะ หาดสีโคมนัดหนึ่งที่
หานัดหนึ่งเองสองนัดสองนัดไม่มีหลักเจ็ดนัดแล้วเจ็ดนัดจะเหลือผู้หญิงเนี่ยถามนิดนึงเอาง่ายๆพยายามฆ่าก็พยายามฆ่า พกพาปืนมีปืนเออ ครับ พกพกแล้วก็พกพาอาวุธปืน เออ

ไม่ได้อยู่หาแค่ยิงปืนมีปืนนั่นแหละมีปืน

ว่าไอ้ความขัดแย้งน่ะไม่ใช่เรื่องหึงหวงด้วย

ได้มาจากการเล่นหวยได้มาจากการเล่นพนันออนไลน์

นักข่าวของเราบอกว่าอะได้ข้อมูลฝั่งแม่ผู้หญิงแล้วใช่ไหม

ไปถามเพื่อนบ้านหน่อยเพื่อนบ้านเนี่ย
คือคนที่ไปช่วยเหลือผู้หญิงเลย

ถามหน่อยเอาฟังค่ะ เห็นน้องเขาล้ม
ก็เลยเรียกคนมาช่วยดู เห็นเห็นนอนจมกองเลือดก็เลย

คนมาช่วยดูแล้วก็ เรียกรถไปโรงพยาบาลอะค่ะไม่อะค่ะ
เพราะว่าน้องเขาเพิ่งมาได้ไม่ถึงเดือนเอง
แค่แบบนั่ง
ง้องแง้งตามภาษาแฟนกันอะไรเงี้ยค่ะจ
จริงแล้วเขาเป็นคนนิสัยดีมาก

ขยันทำมาหากินด้วยอะค่ะ รู้สึกแปลกใจไหม
ที่ว่าน้องเขาโดนทำร้ายเยอะแล้วทำไมถึงรอดได้

ค่ะว่าเพราะว่า

สองรู

แต่ละฝ่ายเอ๊ะยังไงดีเนี่ย

เขาไปเห็นตอนนั้นก็คือนอนจมกองเลือด
แล้วก็เลยรีบมาช่วยค่ะแล้วก็บอกว่าทั้งคู่

ฝ่ายชายนิสัยดีมากทีนี้

มันยังไงกันแน่ไอ้เรื่องยิงเจ็ด
นัทไหมหึงหวงจริงไหมเพราะว่าตอนนี้ข้อมูล